ความคืบหน้าคดีเพลิงไหม้บ้านพักของอดีตนักร้องดังบอลบางแก้ว
ยังตามกันอยู่นะฮะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยใช่ค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับก็คือแฟนสาวของบอลบางแก้ว
คนนี้ฮะน้องเบนส์วัยยี่สิบเจ็ดปีนางสาวสุภานีสินอนันตระกูลนะครับ
เสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้านบริเวณห้องน้ำ ค่ะ
ส่วนคนที่บ้านของบอลบางแก้วเนี่ยเขาอยู่ชั้นล่างกันหมด
บอลบางแก้วบอกว่าพยายามขึ้นไปช่วยแล้วแต่ว่าช่วยไม่ทันอืม
ที่สุดแล้วเสียชีวิตแฟนสาวเสียชีวิตแต่พ่อของน้องเบนส์
เขาไม่เชื่อว่าลูกสาวจะเสียชีวิตจากการอ่า
เพลิงไหม้แล้วสำลักควันแล้วก็ออกมาไม่ได้แล้วเสียชีวิต ค่ะ
เชื่อว่าต้องมีการทำร้ายมีการฆาตกรรมอำพลางอะไรเกิดขึ้นแน่
เรียกร้องขอให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดนะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับคดีไฟไหม้บ้านพักของนายพงเพชรสินสุวรรณ
อายุสามสิบสี่ปีหรือว่าบอลบางแก้วอดีตนักร้องชื่อดังนะฮะ
ก็ไปที่เทศบาลตำบลลาดสวาย ที่ปฐุมธานีนะครับ
คดีนี้อยู่ในท้องที่ของสพคูคศนะครับแล้วก็มีตำรวจสืบสวนภูทรภาคหนึ่งที่มาร่วมประชุมด้วย
ใช้เวลาประชุมอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้รับรายงานผลการตรวจจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
จึงยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในบ้านพักของบอลบางแก้วได้
ว่าเพลิงไหม้นั้นเกิดจากการวางเพลิง
หรือว่าอุบัติเหตุหรือไฟฟ้ารัดวงจร
คนที่เกี่ยวข้องไปแล้วสิบห้าปาก ก็มีทั้งครอบครัวของบอลบางแก้ว
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไประงับเหตุเข้าไปเจอผู้ตายนะครับ
แล้วก็มีแพทย์ที่มาปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุ
ข้อมูลที่ได้ถือว่าเพียงพอต่อการไขปริศนาแล้วนี่ท่านวิราชัยบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
แต่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจะรอผลการสรุปจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มายืนยันอย่างชัดเจนก่อนว่าเพลิงไหม้นั้นเกิดจากอะไร
ส่วนการชนะสูตรศพของนางสาวสุภานีแพทย์จากโรงพยาบาลภูมิพล
สรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากการสูดดมควันเข้าไปเป็นจำนวนมาก
ทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตโดยพบว่าหลอดลมมีคราบเขม่าวควันไฟปนเปื้อนอยู่
ขณะที่บาดแผลตามร่างกายของผู้เสียชีวิตเกิดจากการถูกข้าวของในบ้าน
อย่างเช่นฝ้าเพดานหล่นลงมาทับใส่ ร่องรอยฟกช้ำหรือรอยถูกทำร้ายในร่างกายนั้น
ตามผลชนะสูตรศพนั้นไม่มี
การตายของแพทย์โรงพยาบาลภูมิพล ได้แจ้งสาเหตุการตายเนื่องจากการสูด
ฟันเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้ขาดอากาศครับ
บาดแผลของผู้ตายที่เห็นตามรูปนะครับ
ก็สอดคล้องกับที่ที่เกิดจาก ไฟเผาและลอกเนี่ยนะครับ
ก็สอดคล้องกับที่แพทย์ตรวจมาครับแต่แพทย์ก็ยืนยันนะครับว่าเอ่อ
ไม่ได้อ่ามี อ่าบาดแผลที่เกี่ยวข้องกับการอ่า
ฟกช้ำหรือว่าเกิดการกระดูกหัก
หรือว่าเกิดการทำร้ายร่างกายอะไรนั้น ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย แพทย์ก็เขียนความเห็นมาชัดเจนครับ
ทีนี้พอประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในชุดสืบสวนสอบสวนคดีนะฮะ

แต่ยังไม่ได้สอบปากคำบอลบางแก้วนะฮะ
คนนี้เลยครับเพื่อไปสอบปากคำไปจำลองเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุเพลิงไหม้
เอาให้ชัดเลยว่าตอนนั้นคุณอยู่ตรงไหนคุณทำอะไรที่คุณบอกว่าพยายามขึ้นไปช่วยแล้วช่วยไม่ได้เนี่ย
ช่วยยังไงนะครับการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้บอลบางแก้วและคนในครอบครัว
ไม่อนุญาตให้เข้าไปติดตามทำข่าวในบ้านนะฮะก็ได้แต่สังเกตการณ์กันอยู่ด้านนอกนะครับ
ก็พบว่าในบ้านเนี่ยนอกจากบอลบางแก้วซึ่งใส่สูตรสีน้ำตาลแล้ว
ก็มีบาสที่เป็นพี่ชายฝาแฝดที่ออกเทปบางแก้ววงบางแก้วด้วยกันเนี่ย
ในสูตรสีแดงเนี่ยอยู่ด้วยก็มีน้องสาวด้วยนะครับ
สำหรับการจำลองเหตุการณ์ในบ้านก็เป็นการตรวจสอบว่าช่วงเกิดเหตุบุคคลที่อยู่ในบ้านมีใครบ้าง
ทำอะไรกันอยู่อยู่ส่วนไหนของตัวบ้านใช้เวลาในการจำลองเหตุการณ์อยู่ประมาณสี่สิบนาที
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้สรุปผลการจำลองเหตุการณ์บอกว่าการจำลองเหตุการณ์ก็ทำให้การหาข้อเท็จจริงชัดเจนมากยิ่งขึ้น
โดยในบอลบางแก้วอธิบายว่าขณะนั้นตอนที่เกิดเพลิงไหม้เขาอยู่ชั้นล่างของบ้าน
พอเกิดเพลิงไหม้ก็พยายามขึ้นไปช่วยระงับเหตุบนชั้นสองของบ้านจะไปช่วยแฟนสาวแต่เพลิงไหม้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
จึงไม่สามารถเข้าไปถึงจุดที่แฟนสาวอยู่ได้นะฮะ เราก็ ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์เพื่อให้ท่านเห็นภาพนะครับ
เป็นการจำลองเหตุการณ์จากการให้การของบอลบางแก้วกับเจ้าหน้าที่ที่ไปจำลองเหตุการณ์ในวันนี้
บางแก้วบอกว่าช่วงเกิดเหตุบอลกับเบนส์ตอนนั้นอยู่ด้วยกันในห้องนอนชั้นสองของบ้าน
วันเกิดเหตุนะฮะอยู่ชั้นสองของบ้านห้องนอนข้างบนกระทั่งช่วงหนึ่งทุ่ม บอลได้เดินออกจากห้องนอนมาที่ชั้นล่างของบ้าน
โดยที่เบนส์ยังอยู่ในห้องนอนเพียงลำพัง หลังจากบอลเดินลงมาอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านก็เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องสาวของบอล กลับมาถึงบ้าน
แล้วน้องของบอล ก็เลยขึ้นไปที่ห้องนอนของตัวเอง ทำการไลฟ์เฟซบุ๊กขายสินค้าออนไลน์อยู่ในห้องนอนซึ่งก็อยู่ชั้นสองของบ้านเหมือนกัน
ห้องนอนของน้องสาวของบอลเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนของบอลซึ่งเบ้นอยู่ ค่ะ
ช่วงเกิดเพลิงไหม้ มีการคาดการณ์กันว่าตอนนั้นเบนส์น่าจะเดินออกจากห้องของบอลเพื่อไปอาบน้ำในห้องน้ำ
ระหว่างที่เบนส์อาบน้ำอยู่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องสาวของบอลกำลังไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่
ตัวน้องสาวบอกว่าสังเกตเห็นกลุ่มควันไฟ ลอยมาจากบนฝ้าเพดานของบ้าน แล้วก็ได้กลิ่นไฟไหม้
น้องสาวของบอลก็เลยเปิดประตูออกไปดูหน้าห้องก็เห็นว่าบ้านกำลังเกิดเหตุเพลิงไหม้อยู่บนชั้นสอง
ก็เลยหยุดไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วรีบวิ่งลงมาข้างล่างมาบอกบอลว่าชั้นสองเนี่ยกำลังเกิดไฟไหม้
บอลเมื่อได้ยินเสียงน้องสาวตะโกนว่าไฟไหม้เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นสองทันทีเพราะว่ารู้ว่าเบนซ์อยู่ข้างบน
แต่เมื่อขึ้นไปก็เห็นว่าบริเวณหน้าห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนไฟเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถเข้าไปได้
เข้าไปช่วยเบนซ์ไม่ได้ บอลก็วิ่งลงมาที่ชั้นล่าง วิ่งมาหยิบโทรศัพท์นะฮะแล้วก็โทรหาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกับตำรวจเพื่อให้มาระงับเหตุเพลิงไหม้
บอลบอกว่าระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ บอลตัดสินใจขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
เพราะรู้ว่าเบนซ์ยังอยู่ในห้องนอนนะแล้วบอลก็พยายามที่จะเข้าไปช่วย แต่เปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วบอลกับคนอื่นๆในบ้าน ก็เลยตัดสินใจออกมาจากบ้านแล้วรอให้เจ้าหน้าที่มาดับไฟ
ก็ไปเจอร่างของเบนส์นอนเสียชีวิตอยู่หน้าห้องน้ำในสภาพเปลือยกาย
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
มีคนทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือว่าเพลิงไหม้เกิดจากอุบัติเหตุอะไรนั้น

แต่ต้นเพลิงเนี่ยเกิดมาจากห้องนอนของบ่อน
ไม่ใช่ห้องพระอย่างที่หลายคนคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ต้นเพลิง ก็ถ้าจากดูลักษณะของที่เกิดเหตุนั้นก็เกิดจากห้องนอนครับ ครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างมากครับมาตรวจดูนั้นชัดเจนครับว่า เพลิงต้นเพลิงอยู่ใน
ห้องนอนครับ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
เดี๋ยวชุดคลี่คลายคดีจะทำคดีนี้
ตอนนี้ยังไม่สรุปปมเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ต้องรอความชัดเจนทั้งผลชนะสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพราะว่าการผ่าชนะสูตรศพรอบสองเนี่ย
จะตรวจละเอียดกว่าที่โรงพยาบาลภูมิพล
ผ่าศพน้องเบ้นรอบแรกนะครับ
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานเรื่องของผลการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในบ้านอีกนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับฝั่งครอบครัวของบอลบางแก้ว
หรือว่าตัวบ่อนบางแก้วทุกคนยังถือว่าเป็นพยานในที่เกิดเหตุ
ยังไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องสงสัย
อันนี้ท่านวิราชัยบอกนะฮะแต่บอกว่าคดีนี้จะสรุปให้ได้ภายในเดือนมกราคม